ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นไปดูที่พัทธลุงก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับบ่อนพนันชนไก่ นี่ ค่ะ
โควิดก็ไม่กลัวกฎหมายก็ไม่กลัวนะครับ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยวิ่งหนีกระเจิงเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เฮ้ยหยุดละหยุดหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดหยุด
ไปไป เอาถ่ายรูปไปหมดแล้วครับ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถ่ายรูปไปหมดแล้วพี่ ครับถ่ายรูปไปหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับพี่ถ่ายรูปไปหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่กันครับพี่อยู่กัน นักพนันนี่เป็นร้อยคนนะฮะ ตำรวจกองปราบ ค่ะ
บรามครับท่านผู้ชมครับพอไปถึงนี่วิ่งหนี

เจิงเลยนะฮะคือบางคนเนี่ยลงทุ่งนาก็มี ไปเจอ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

นะครับนี่ครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่บอกว่าเขามีการลักลอบเล่นพนันชนไก่กันนะ ไม่กลัวทั้งกฎหมายไม่กลัวทั้งเรื่องของโควิดด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยมาเลยครับมาตรวจสอบวางแผนกันมานะฮะแล้วก็บุกเข้าจับนะครับ นี่บางคนลงไปนู่น นู่นสวนยางก็มีทุ่งนาก็มีนะครับ สุดท้ายจากร้อยกว่าคนนะครับทุกผู้ชมครับ จับนักพนันได้สิบคน นะแต่ที่

นะฮะไอ้พวกกล้องมือถงมือถืออะไรทั้งหลายทั้งแหล่พวกนี้เนี่ย ห้าสิบตัว คือคูณ ห้าพัน เข้าไปห้าสิบคูณ ห้าพัน แล้วไม่รวมกับนักพนันเนี่ยคือประมาณเอาแค่ค่าถ่ายทอดสดเนี่ย เจ้าของบ่อนเก็บได้วันละสามแสนแล้ว เพราะฉะนั้นทำไมพวกนี้ถึงกล้า ก็รายได้มันดีขนาดนี้นะครับไม่รวมพวกโอ้โห ค่ะ ค่าน้ำค่าเดิมพันอะไรพวกนี้อีกนะครับเงินหมุนเวียนเนี่ยเยอะมากนะฮะนอกจากเล่นพนันกันตรงนี้แล้วยังเป็น

โอ้โหนะคะ ก็ไปแสดงตัวค่ะมือถือใครที่ทิ้งเอาไว้หรือว่ารถใครที่จอดเอาไว้ใช่ไหม นะคะครับอ่าเอาไปรับเลยไปขอรับเลยครับ